คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องที่เราชวนคุณผู้ชมคุยไว้
ตั้งแต่ช่วงต้นของรายการเลยนะคะ

แล้วก็ตำรวจขอตรวจใบขับขี่
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้อ้างตัวเองว่าเป็นอธิบดี
แล้วก็เป็นเพื่อนกับผู้กำกับไม่เชื่อลองโทรไปเลย
แต่อธิบดีเนี่ยโอ้โหตำแหน่งใหญ่มากนะคะ

ผู้พิพากษาสารอาญาคดีทุจริต

เป็นอธิบดียังจะค้นรถอีกไหม

ก็ขอแค่ตรวจใบขับขี่เท่านั้นเอง
คลิปนี้ยาวสักนาทีกว่าได้

ผม

ไม่ยอมให้แหละแบบกี้ ไม่ยอมให้แหละแบบกี้ ดีครับ ดีครับ

จุบันนี่แหละเพิ่งย้ายมาแทนคนเก่า อ๋อครับ

ไม่ครับคือมันเป็นขั้นตอนนะครับ ก็บอกเป็นที่

จะค้นรถไหม ค้นเลยไม่เจอของผิดกฎหมาย
ขอดูขับขี่ครับผมไม่ได้อยากค้นรถอะไรนะ
ได้ไหม ไปได้ไหม นี่ก็เหมือนผมไม่เนี่ย
เขาแหลงใต้กันค่ะเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
ในพื้นที่สถานีตำรวจภูทรทุ่งใหญ่

คือที่ผู้ชายที่เป็นคนขับรถบอกว่าเป็นเพื่อนภูมิกับเนี่ย

นี่คือบทสนทนาที่อยู่ในคลิปนะคะ
เราให้คุณผู้ชมได้ดูแบบเต็มเลยนะคะก็ไม่ต้อง
อธิบายอะไรเพิ่มเติมแต่ว่าเราตรวจสอบให้นะคะ
ทีมข่าวของเราตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองพฤษภาคมนะคะ
พื้นที่สถานีตำรวจภูทรทุ่งใหญ่

ถูกผู้บังคับบัญชาเรียกตัวไป

ไม่ให้กลับไปปฏิบัติหน้าที่

ทำให้ตำรวจชุดนี้อยู่ในสภาพ
ที่เสียกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่มาก

ตามหน้าที่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย

ไม่ได้ไปพูดอะไรไม่ดีกับคนที่อยู่ในรถนะครับ

เป็นข้าราชการตุลาการชั้นผู้ใหญ่

ก็ถ้าให้ตรวจดียื่นให้ตรวจมันก็จบไง

ถ้าไม่ได้มีสิ่งผิดกฎหมายนึกออกมา คือผู้ชายที่ขับรถเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราได้คุยด้วย ค่ะ
ก็สืบเนื่องมาจากพอผู้ชายที่อยู่ในคลิป
ที่เป็นคนขับรถบอกว่าเป็นตำแหน่งนี้
รู้จักกับผู้กำกับที่เป็นผู้บังคับบัญชานะ
จะตรวจอีกไหมถ้าไม่ตรวจไปแล้วนะ
ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ตำรวจชุดสายตรวจที่ตั้งด่าน
เขาก็บันทึกคลิปเอาไว้เพราะว่ามันต้องมีหลักฐานในการทำงาน ใช่
เขาก็เลยส่งคลิปไปในหมู่เพื่อนตำรวจ
ไม่ใช่เพื่ออะไรหรอกเพื่อจะให้ช่วยดูหน่อยว่า
เออตกลงที่เขาอ้างจริงไหมใช่หรือเปล่า
ทีนี้คลิปมันเลยหลุดใช่ค่ะคือเจ้าหน้าที่ที่เขาปฏิบัติหน้าที่
เขาก็กังวลใจเหมือนกันนะเอาจริงแล้วอะ
ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับทางตำรวจซะเลยนะคะ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรทุ่งใหญ่
ซึ่งเป็นคนที่ผู้ชายในคลิปอ้างถึงเป็นเพื่อนผู้กำกับอะค่ะ
เพื่อนโชคอะ เราก็เลยคุยกับคุยกับโชคค่ะผู้กำกับโชคเนี่ยค่ะโชคดีนะคะชื่อเต็มๆของเขาเนี่ย
ภูมิกับโชคดีก็บอกว่าเหตุการณ์นี้ตำรวจเขาไปตั้งด่านตรวจขันวินัยจราจรตามปกติแล้วค่ะ
ท่านอธิบดีศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปดก็ขับรถส่วนตัวมากับญาติ
แล้วก็ไปเจอด่านตรวจก็ถูกเรียกให้จอดซึ่งนายตำรวจยศสิบตำรวจรีนายหนึ่งเพิ่งจบค่ะ
แล้วก็เพิ่งมาปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่นานก็เลยปฏิบัติหน้าที่แบบตรงไปตรงมา
เขาไม่รู้ว่าใครเป็นใครหรอกเขาก็ตรวจทุกคันไง
ทุกคันทุกคนตามปกติก็เลยอย่างที่เห็นในคลิป
ซึ่งก็มีอำนาจเต็มในการขอตรวจสอบจริง
เนื่องจากว่าจริงแล้วเนี่ยผู้กำกับโชคดีก็บอกว่า
คือ ทางตำรวจยศสิบตำรวจรีคนนี้
เขาก็พูดจาตามที่อยู่ในคลิปว่ามีอำนาจเต็มในการขอตรวจสอบ
ซึ่งมองว่าไม่เหมาะสมในการปฏิบัติหน้าที่
เนื่องจากควรมีปฏิพันธ์ไหวพริบ
ในการสังเกตว่าคนไหนเป็นคนร้าย
คนไหนไม่ใช่ผู้ร้ายคนไหนไม่มีพิษมีภัย
รวมถึงควรพูดจากับประชาชนให้อ่อนน้อมและอลุ่มอล่วยกว่านี้

เรายืนยันว่านี่คือสิ่งที่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ควรจะมีปฏิพันธ์ไหวพลิบกว่านี้
ว่าใครดีใครร้ายใครควรตรวจใครไม่ควรตรวจอะไรแบบนี้
มองว่าลูกน้องไม่เหมาะสมในการปฏิบัติหน้าที่ที่ไปใช้คำพูดลักษณะแบบนี้
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าคลิปที่แชร์กันอยู่ในช่วงในโลกออนไลน์เป็นช่วงท้ายของการสนทนากัน
คือก่อนหน้านี้มีการพูดคุยกันตามปกติ ท่านอธิบดีเป็นคนในพื้นที่
มีบ้านพักอยู่ห่างจากด่านตรวจไม่ถึงสองกิโล ตำรวจใหม่อาจจะไม่รู้ว่าท่านเป็นใคร
ก็คือส่งกันในกลุ่มของตำรวจอย่างที่คุณภาคภูมิบอกแล้วค่ะ
อันนี้ก็คือข้อมูลจากผู้กำกับโชคดีนี่แหละ
นะว่าตำรวจที่อยู่ในคลิปเขาถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเขาก็เลยแชร์กันในกลุ่มของตำรวจเอง
เพราะอยากรู้ว่าเขาเป็นอธิบดีจริงไหมแอบอ้างหรือเปล่า
เพราะถ้าแอบอ้างก็ตามไปจับได้ไงแอบอ้างแบบว่าเป็นอธิบดีอะไรอย่างนี้นึกออกมา
ก็เลยส่งต่อต่อกันไปแต่ไม่รู้ว่าใครเอาคลิปนี้มาโพสต์ทำให้เกิดเรื่องเกิดราวขึ้น
ทีนี้คนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันไงว่าเอาละไม่ว่าจะเป็นใครตำแหน่งไหนอะไรยังไง
แต่ไม่ต้อง ให้ดูใบขับขี่เหรอหรือไม่ต้อง ตรวจค้นสอบถามรายละเอียดอะไรอย่างนี้หรืออะไร
หรือถ้าสนิทกับภูมิกับแล้วไม่ต้องตรวจหรือยังไงอะไรอย่างนี้
คือนายตำรวจยศสิบตำรวจรีที่ปฏิบัติหน้าที่ตามในคลิปอะค่ะ
ถ้าจะย้อนกลับไปฟังอีกทีคุณผู้ชมไปฟังในโลกโซเชียลก็ได้
ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะเขาพูดจา อ่อนน้อมพอหรือยัง
เดี๋ยวให้ทีมงานของเราลองตั้งตรงจุดที่มีการสอบถามตอนเปิดกระจก
คือลองฟังทั้งน้ำเสียงด้วยนะท่านลองฟังดู
เนี่ยมันก็ประมาณตรงนี้แหละ
ใช่ค่ะที่ท่านภูมิกับสพทุ่งใหญ่บอกว่า
คำว่ามีอำนาจเต็มในการขอตรวจสอบเนี่ยมันมองแล้วมันเป็นคำไม่เหมาะสมในการปฏิบัติหน้าที่
ทีนี้ มาเรื่องของความสนิทสนมระหว่างอธิบดีกับผู้กำกับโชคเนี่ยนะคะ
เพราะเขาเขาอ้าง ใช่ค่ะนักข่าวของเราก็เลยถามนะคะ
ผู้กำกับโชคดีพันธุ์ตำรวจเอกโชคดีท่านก็บอกว่า
ส่วนตัวก็สนิทสนมคุ้นเคยกับท่านอธิบดีมาสองปีกว่าแล้วนะคะ
ก็ยอมรับว่าสนิทสนมกันครับ
เบื้องต้นได้เรียกชุดทำงานที่ตั้งด่านในวันเกิดเหตุ
มาพูดคุยกันแล้วมาประชุมชี้แจงแล้วก็ให้นายตำรวจน้องใหม่พักงานค่ะ
พักงานค่ะเพื่ออบรมและเรียนรู้วิธีในการปฏิบัติหน้าที่ให้มากขึ้น
เพราะต้องใกล้ชิดกับประชาชนทุกระดับ
แล้วก็ได้นำตำรวจยศสิบตำรวจรีคนนี้ไปขอโทษในสิ่งที่กระทำล่วงเกินลงไป
ก็เลยจบเรื่องราวแต่โดยดีค่ะตามนี้เลยค่ะ
อ่าครับก็ ก็เอาตามที่ท่านให้ข้อมูลอ่า ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยโทรศัพท์ไปหาอธิบดีผู้พิพากษา
สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปดนายไกรรัตน์วีรพัฒนาสุวรรณ

เพื่อสอบถามเพราะเขาอ้างตำแหน่งนี้ไงคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยหาเบอร์โทรศัพท์ติดต่อตำแหน่งนี้
แล้วก็พบว่าชื่อนี้ชื่อว่านายไตรรัฐเนี่ยค่ะ

ซึ่งนายไกรรัฐรับสายนักข่าวของเรา
แล้วอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ

ล่างเขาก็รายงานไปก็ได้จริง
ยังไงก็แถลงเอาไว้ไม่เกี่ยวกับผม อืมค่ะ แต่ว่าทางผู้

ไม่มีทะเลาะอะไรกันเลย มันมี อืม

เขาแชร์ถามพรรคพวกว่า เขาเขาคิดว่าผมผู้พิพากษาปลอม ก็ก็แชร์ ว่าเป็น อื มค่ะ
พวกษาจริงเปล่าแค่นั้นเรื่องมันบานปลายจริงๆผมไม่มีอะไรกัน
ไม่มีไม่มีผมบอกว่าผมไม่คุยกับเขา อืม
ท่านไกรรัฐ อธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปดเนี่ยก็บอกว่า

ที่แชร์กันไปก็เพราะว่าตำรวจเขา
เอาคลิปไปถามเพื่อนว่าผมเนี่ยเป็นอธิบดี ผู้พิพากษาเนี่ยจริงหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
แต่คือในเรื่องนี้เนี่ยสิ่งที่เขาเขาดูแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ย
มันไม่ใช่กรณีว่าใช่หรือไม่ใช่
แต่เป็นกรณีที่ว่า ต้องได้รับการตรวจ หรือไม่
ถ้ามีด่านตรวจแล้วเจ้าหน้าที่ขอเรียกดูใบขับขี่อะไรอย่างนี้
หรือว่าจะต้องถ้าเป็นด่านแอลกอฮอล์ต้องมีการตรวจวัดแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้
หมายถึงกรณีอื่นอะไรพวกนี้นะ
คือก็เอาแบบแฟร์กลางนะ
ถ้าตำรวจขอเรียกตรวจดูใบขับขี่นะยื่นให้เขาดู
เขาเห็นตำแหน่งเขาก็ไม่ว่าอะไรแล้วแค่ยื่นให้ดูไม่ต้องนึกออกป่ะ
แค่ยื่นให้ดูตามที่เขาขอมันจบเลยนะรู้ป่ะ

เนี่ยเลิกอ่านข่าวดึกที่ไทยรัฐทีวี
หน้ารถเลยนะไอ้ตรงข้างหน้าคนขับเนี่ยเพื่อให้เขาเห็นว่าเราไม่มีพิรุธ ไม่ตำรวจตกใจหน้าคุณหรือเปล่าไฟส่องไป
อาจจะ ให้เป่าให้อะไรผมทำหมด เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ปฏิบัติตามเขาเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเรามีอะไรที่เป็นพิรุษหรือไปทำผิดอะไรมา จริงตรงไปตรงมา
ขอตรวจหน่อยคุณจะตำแหน่งอะไรก็ตามเลยนะยื่นบัตรตรวจเสร็จไม่มีอะไรปล่อยไปจบเลย
อันนี้เราไม่ได้พูดถึงคลิปนี้นะฮะ พูดถึงเรื่องอื่นพูดถึงเรื่องอื่น ค่ะเราพูดภาพรวมภาพรวม ภาพรวม
ส่วนการวิพากษ์วิจารณ์ในครั้งนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันก็มี เข้ามาถึงเรื่องของการทำหน้าที่
และการปฏิบัติตามสิ่งที่จะต้องเจอเวลาเจอด่านตรวจใช่ไหมและที่สำคัญก็คือ
ตำรวจคนนี้อ้าวกลายเป็นว่าต้องถูกพักงาน เขาทำหน้าที่ไม่เหมาะสมจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ ค่ะ
ส่วนกรณีของผู้ขับรถนะครับที่เป็นอธิบดีผู้พิพากษาสารอาญา
คดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปด สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับ
ระบุว่าตอนนี้ทราบเรื่องทราบกรณีนี้แล้ว
โดยนายสุริยันหงวิลัยโคศกศาลยุติธรรมบอกว่า
ขณะนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มต้นที่ไม่มีอยู่ในคลิป
เดี๋ยวต้องไปไล่ดูว่าเหตุการณ์ก่อนเริ่มต้น
ก่อนจะเกิดคลิปเนี่ยมันเป็นมายังไงแต่สำนักงานสารยุติธรรม
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายหากพบว่า
บุคลากรของสำนักงานสารยุติธรรมมีความผิดจริง
ก็ต้องมีการดำเนินการตามระเบียบขั้นตอนต่อไป
ส่วนฝั่งของตำรวจที่เป็นผู้ตรวจอยู่ในคลิป
รู้ชื่อกันแล้วนะครับมีตำแหน่งเป็นผู้บังคับหมู่งาน
ป้องกันและปราบรามสพทุ่งใหญ่ ตกลงล่าสุดนะครับ
หลังจากที่ภูมิกับการสพทุ่งใหญ่บอกว่าให้พักงาน
จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นผู้บังคับการจังหวัดเลย
บอกว่ารู้เรื่องนี้แล้วนะครับ
เดิมเพราะยืนยันว่าสิ่งที่ทำไปนั้นเป็นการปฏิบัติงาน
ตามขั้นตอนอย่างถูกต้องแล้ว นี่ฮะท่านนี้ครับ ค่ะ
นี่คือสิบตำรวจตรีเอกพลจุ้ยสองแก้วที่ปฏิบัติหน้าที่
ขอตรวจค้นรถ ขอขอดูใบขับขี่ขออภัยขอดูใบขับขี่ ของท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปด
ตกลงได้ไปปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิม
ซึ่งผู้กำกับสพทุ่งใหญ่ที่มีคำสั่งย้ายไปตั้งแต่ต้นนะคะที่บอกให้พักงาน
เขาก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งผู้ใต้บังคับบัญชานะ

แต่ว่าเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็จะไม่ทำให้ตำรวจชั้นผู้น้อยเสียขวัญเสียกำลังใจนะ

เพราะว่าเป็นการตั้งด่านจุดตรวจ
จุดที่มีกรณีคลิปเลย ใช่
บนถนนสายทุ่งใหญ่บริเวณยูเทิร์นภูตะวันหมู่สองเขตเทศบาลท่ายาง
จะปฏิบัติหน้าที่ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาที่จะตั้งด่านแบบนี้
ค่ะ ที่เหลือก็ว่ากันไป ใช่ค่ะ